อีกหนึ่งเหตุการณ์โลกออนไลน์พากันประนาม
มีคุณลุงคนนึงเนี่ยเขาขนขยะ
ขนมาไม่พออยู่จอด
แล้วก็เทขยะทิ้งกลางทะเล

อ้าว แบบนี้ไม่ได้นะพี่ แบบนี้ได้ด้วยเหรอ
เผยแพร่ภาพของชายวัยกลางคนอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
เขาขับมาจอดตรงจุดพักรถ
บนถนนสะพานใหม่เลียบชายทะเลจังหวัดชนบุรีค่ะ
ก่อนที่จะนี่แหละโอ้โห
เปิดท้ายกวาดเศษขยะจำนวนมากทิ้งลงทะเลนะคะ

แล้วก็นำมาแชร์ต่อในโลกออนไลน์ให้ช่วยตามหาตัว
ก่อให้เกิดกระแสวิพักษ์วิจารณ์เชิงตำหนิว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
พร้อมตั้งรางวัลนำจับเนื่องจากเห็นใบหน้าและทะเบียนรถชัดเจนนะคะ
ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะ
นายชาติธนวัฒน์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
สารภาพค่ะว่าทิ้งขยะตามที่ปรากฏในคลิปจริง
อ้างว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยรถขยะได้เก็บถังขยะไปแล้ว
ก็เลยตัดสินใจทิ้งลงทะเล
ตำรวจชลบุรีก็เลยเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ให้บำเพ็ญประโยชน์ด้วยการเก็บขยะนะคะ
ทั้งนี้สะพานใหม่ชนบุรีค่ะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างตำบลบางทราย
เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่คับข้างในตัวเมือง
ตามปกติจะมีรถสัญจรไปมาตลอดทั้งวัน
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพ
ใช้เส้นทางนี้เลี่ยงไปยังเมืองบางแสนค่ะ